พูดถึงเรื่องไปเที่ยวหยุดยาวแบบนี้หลายคนก็เล็งแล้วล่ะ
บางคนไปต่างจังหวัดบางคนไปต่างประเทศแต่
มีข้อแมข้อหนึ่งเขียนมาสอน
มีคนให้อาหาร เพราะฉะนั้นเลยเกิดธุรกิจนี้ขึ้นก็คือธุรกิจรับดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ ก็จะมีที่พักมีบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วย จะสะดวกสบายแล้วก็จะไว้วางใจจนทำให้เราสามารถไปเที่ยวแบบสบายตัวได้ขนาดไหน ติดตามคุณเขมิกาพรหมพันธ์อืม

ห้องพักส่วนตัวกั้นผนังเป็นอย่างดี สะอาด มีเบาะนอนนุ่มๆ พร้อมชามใส่น้ำใส่อาหาร
เป็นห้องพักค้างคืนที่เปิดให้บริการสำหรับสุนัขและแมวของคลินิกบ้านสัตว์เลี้ยงในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สำหรับห้องพัดลมนะคะ คิดค่าบริการคืนละ สามร้อย บาท ห้องแอร์คืนละ สี่ร้อย บาท
ราคานี้รวมบริการพาเดินเล่นเช้าและเย็น รวมถึงอาหารเม็ดที่ทางคลินิกจัดไว้ให้บริการ
แต่ถ้าต้องการให้สุนัขได้รับอาหารที่พิเศษสามารถแจ้งกับทางเจ้าของคลินิก หรือจัดเตรียมอาหารมาเองก็ได้ค่ะ
ที่นี่รองรับสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใช้บริการได้คืนละ ห้า ตัว จึงควรจะติดต่อจองห้องพักล่วงหน้า
โดยเฉพาะหากจะมาใช้บริการในช่วงวันหยุดยาว
ต้องล่วงหน้าก่อนสักกี่วัน กี่ สัก
สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็พอค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยาวแบบประเภทสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ก็นานกว่านี้นิดก็ดี
เพราะส่วนมากก็จองกันมาล่วงหน้าก่อนบางตัวก็เป็นเดือนก็มีค่ะ
อานิสงส์ในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะทำให้จำนวนสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของนำมาฝากเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบ
เพราะที่นี่ค่ะนอกจากจะรับฝากสัตว์เลี้ยงแล้ว ยังเป็นคลินิกรักษาสัตว์
เปิดให้บริการมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปี จึงเป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
ปัจจุบันเจ้าของสัตว์เลี้ยงนิยมนำสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวด้วยนะคะ ระหว่างการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด
ทำให้ธุรกิจเสริมความงามสัตว์ อย่างร้าน Puppy Love ในซอยหัวหิน ห้าสิบห้าทับหนึ่ง
ที่มีทั้งสุนัขและแมวเข้ามาใช้บริการกันอย่างแน่นขนาด
ซึ่งในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ สามารถทำรายได้ถึงวันละ แปดพัน บาทเลยค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวก็จะมีลูกค้า พาน้องหมาไปเล่นน้ำทะเลอะค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็จะ พามาอาบน้ำ ก็มีจำนวนหนึ่งนะคะ
ก็คือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนลูกค้าประจำของเราทั้งหมด
เพิ่มขึ้นจากปกติที่เป็นช่วงวันหยุดมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ช่วงนี้ก็ก็ถือว่าเยอะนะคะ เยอะเหมือนกัน
สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เท่าที่เรามอง เพิ่ม
เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปัจจุบันในเมืองหัวหินมีร้านให้บริการสัตว์เลี้ยงหลายสิบเจ้า
แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อปริมาณสัตว์เลี้ยงที่นักท่องเที่ยวนำมาด้วย
ประกอบกับที่พักส่วนใหญ่ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้
จึงทำให้บริการสำหรับสัตว์เลี้ยง มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เคมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐ